อย่างพวกร้านเหล้าหรือว่าผับบาร์ต่างก็มีการปรับตัว
เปลี่ยนในการขอใบอนุญาตเลยจากที่เคยขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเป็นผับบาร์อย่างเดียว

ได้แต่คุณต้องปฏิบัติตามใบอนุญาตที่คุณขอเอาไว้
นะฮะเมื่อคืนเนี่ยประหลัดกรุงเทพก็เลยต้องไปตรวจสอบซิว่า
อย่างร้านนี้โรงเล่าแสงจันทร์ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโรงเหล้า
เดิมทีก็ขายแต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดได้ตามมาตรการของสวบค.
แต่ว่าเขาขอเปลี่ยนเมื่อคืนนี้หนึ่งทุ่มนายขจิตชัดวานิชประหลัดกรุงเทพมหานคร
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่ายก็เลยต้องไปตรวจสอบร้านโรงเล่าแสงจันทร์หน่อย

มาดูซิว่ามีมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าตามที่กำหนดเอาไว้อย่างเข้มงวดหรือเปล่า
ป้องกันการเป็นคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมานะฮะ
จากนั้นประหลัดกรุงเทพมหานครก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า
ที่มาเนี่ยไม่ได้มาจับผิดนะมาสุ่มตรวจเฉยสถานประกอบการที่เป็นร้านเหล้า
ที่มีการยื่นขอเปลี่ยนรูปแบบเป็นร้านอาหาร
ตามประกาศของกรุงเทพมหานครฉบับที่ สี่สิบเก้า
ร้านเหล้าหรือสถานบริการเดิมเมื่อเป็นร้านอาหาร
คุณจะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัด
เช่นพนักงานคุณฉีดวัคซีนครบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ทุกคนต้องฉีดถ้าไม่ครบเปิดไม่ได้
เป็นระยะห่างระหว่างโต๊ะสองเมตรนะฮะ
ต้องไม่มีกิจกรรมให้ไปสัมผัสใกล้ชิดกัน
เช่นรวมตัวกันเต้นยืนเต้นอะไรตะโกนร้องเพลงกันต้องไม่มี
และผู้ใช้บริการที่จะเข้าไปคุณต้องขอตรวจด้วยว่า
เขาฉีดวัคซีนอย่างน้อยครบสองเข็มหรือว่าสองโดสหรือเปล่า
เมื่อร้านนี้เขาขออนุญาตแล้วแล้วเปิดแล้วก็สามารถไปใช้บริการได้
นั่งดื่มได้ตามประกาศล่าสุดคือต้องนั่งดื่มได้ไม่เกินสามทุ่มเท่านั้น
ถ้าเจอเปิดให้ลูกค้านั่งดื่มเกินเวลาถ้าเจอครั้งแรกปรับก่อน
ถ้าเกิดว่าถึงครั้งที่สามเนี่ยปรับก่อน
ครั้งที่สี่เดี๋ยวจะให้ผู้อำนวยการเขตสั่งปิดเลยถือว่าเป็นการละเมิดข้อห้าม
ตอนนี้สถานบริการร้านเหล้าผับบาคาราโอเกะในกรุงเทพทั้งหมด แปดร้อยสิบเก้า แห่ง
คุณผู้ชมทราบไหมตอนนี้คือเขาไปขออนุญาตในการเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนจากเคยเป็นผับบาคาราโอเกะเป็นร้านอาหารกึ่งผับไปแล้ว

เพื่อขอที่จะกลับมาเปิดได้
ตอนนี้ขอเปลี่ยนไปแล้ว สี่ร้อยสิบสาม แห่ง

ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการและประเมินความพร้อมว่า
สามารถเปลี่ยนจากผับบาคาราโอเกะมาเป็นร้านอาหาร
ที่สามารถนั่งดื่มในร้านได้หรือไม่

บคจะให้มาเปิดได้อีกเมื่อไหร่เพราะว่าโควิดมันยังไม่หมดไป อีกนานเลยอะค่ะ
เปลี่ยนเลยดีกว่าจะได้เปิดได้ แล้วต่อไปเราเข้าไปพี่ข้าวกะเพราไข่เยี่ยวมะกะเพรากรอบ

นะครับตัวเลขเราเรามาตอนนี้นะฮะคือ

ตอนนี้ไปแผงไหนแผงไหนขายเกลี้ยงไปหมดเลยฮะ
ก็คือตัวเลขของสอนเพชรสอนสุพรรณกับวัยพฤษเพชรสุพรรณ